เอามาดูอีกเรื่องดีในโลกโซเชียลกัน
ต้องชื่นชมผู้หญิงคนหนึ่งเป็นพนักงานร้านขายยา
ออกเงินออกตังค์ช่วยคุณลุงพิการซื้อไม้ค้ำยัน

จะเอามาซื้อไม้ค้ำแบบนี้แต่เงินไม่พอ
พนักงานร้านขายยาก็เลยเดี๋ยวคุณลุงเดี๋ยวหนูออกให้
โพสต์ภาพลุงคนหนึ่งแต่งกายมอมแมม
กำลังนั่งนับเหรียญที่พื้นแล้วก็เล่าเรื่องราวนะฮะ
ว่ามีผู้ชายคนใส่หมวกมายืนส่องผ่านกระจกเข้ามาในร้าน
เราก็เลยกวักมือให้เข้ามาในร้าน เราก็เลยถามเขาว่ารับยาอะไรคะ คุณลุงเนี่ยแกตอบว่าอยากได้ไม้ค้ำอันละจักบาท
บาทนะฮะ อ๋อ คู่ละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทจ้าตา ลดได้อยู่พนักงานร้านก็ตอบไป
คุณตาก็ตอบมาว่าเดี๋ยวผมไปบอกเพื่อน
เพื่อนพิการไปบอกเพื่อนก่อนเพื่อนพิการนะครับ
แล้วก็คือจริงคุณตาคนนี้ไม่ได้มาซื้อเอง
จะไปถามให้เพื่อนแล้วจะไปบอกว่าไม้ค้ำมันสี่ร้อยห้าสิบบาท
ใช่สักพักหนึ่งค่ะมีคุณตาคนพิการคนที่เดินไม่ได้เนี่ยนะ
ใช้มือเหมือนกับถัดพื้นมาค่ะ
แล้วทางที่ร้านก็เลยบอกว่าเดินออกไปเปิดประตู
ให้คุณตาเข้ามาข้างในแล้วก็ถามมาดูไม้ค้ำเหรอจ๊ะ

ก็ถามว่าราคาเท่าไหร่ตามีเงินติดตัวอยู่กี่บาทล่ะ
แล้วตาก็เลยบอกว่าเออแล้วลดให้ผมได้บ่
เงินผมบ่พอแล้วก็นั่งนับเหรียญอยู่ในกระเป๋าเนี่ยค่ะ
พอได้ยินแบบนี้พนักงานขายก็เลยบอกว่า
ตาตาเหลืออีกเท่าไหร่ล่ะขาดอีกเท่าไหร่เดี๋ยวหนูช่วยออกให้
แล้วลุงคนที่จะมาซื้อไม้ค้ำยัน
ก็คือพอรู้ว่าเป็นแบบนี้แล้วก็เลยยกมือไหว้ขอบคุณ
ให้พรน้องแบบยกใหญ่เลยค่ะแล้วก็บอกว่าเจ๊ใจดีจัง
ครับเรื่องราวนี้ก็ถูกแชร์ออกไป
ชาวเน็ตก็ชื่นชมน้ำใจของน้องคนนี้นะฮะ
เห็นถึงน้ำใจอันงดงามของการช่วยเหลือกันนะครับ